อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะในจังหวัดร้อยเอ็ด
คือมีคนใจร้ายไม่พอใจถูกหมาเห่า
เอามีดไปฟันหมาเนี่ยนะคะเย็บไปถึงเก้าเข็มด้วยกัน นะคะ โอ้โห
อันนี้ที่จังหวัดร้อยเอ็ดส่วนที่จะพาไปดูอีกที่หนึ่งนะคะ
อยู่ที่อีกพื้นที่หนึ่งคือกู้ภัยเนี่ยเขาพยายามจะไปช่วยสุนัขนะคะ
หัวเนี่ยมันเข้าไปติดในขวดโหลพลาสติก คือช่วยไปเจ้าหนี้ก็ตกใจวิ่งหนีเตลิดเลย ครับ
กู้ภัยก็ทั้งช่วยทั้งขำไปนะคะไปดูบรรยากาศที่เกิดขึ้นกันหน่อยค่ะ
พูดพูดพูดไอ้ตัวพี่พี่ ไปพูดเร็ว เร็ว

คนถ่ายตามถ่ายก็ตามขำไปด้วย
ช่วยด้วยช่วยด้วยไปช่วยเจ้าหมาน้อยด้วยแล้วก็ขำไปด้วย

คลิปคือวิ่งถ่ายไปขำไปตามที่เห็นเนี่ยคือเธอก็ลุ้นไปด้วยนะคะ
ถนนบ้านเมืองน้อยที่บ้านสวนอ้อยตำบลเมืองน้อย

กู้ภัยอโศกเนี่ยตอนแรกเขารับแจ้งนะคะ
จากชาวบ้านให้ไปช่วยสุนัขเพศผู้หน่อยตัวสีดำ

ไม่รู้ไปทำอีท่าไหนอะค่ะหัวเข้าไปติดอยู่ในโหลพลาสติก
สุนัขเห็นกู้ภัยมาช่วยวิ่งตกใจ
ตกใจวิ่งกระเจิดกระเจิง

นะคะกู้ภัยเขาไปช่วยแล้วก็ไม่ละความพยายาม

ตอนจับได้เนี่ยพอจับเสร็จเนี่ยค่ะล็อกตัว
ขาดน้ำติดอยู่แบบนี้นาน ออกได้แล้ว
นะคะจังหวะที่เอาออกได้ชาวบ้านเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าเจ้าหมาตัวเนี้ยเห็นหัวมันเนี่ย
ติดโหลแบบนี้มาสองวันแล้วเป็นสุนัขที่ไม่มีเจ้าของค่ะ
ก็คงซุกซนไปตามประสาหลังช่วยได้กู้ภัยก็รับไปดูแลต่อและจะประกาศหาคนรับไปเลี้ยงนะคะ
ส่วนที่จะพาไปดูต่อไปนี้เกิดขึ้นที่อุดรธานีค่ะ สุนัขถูกคนใจร้าย ใช้มีดฟันปากจนเวอะหวะไปหมด
เย็บไปเนี่ยเก้าเข็มสุนัขตัวนี้ชื่อว่าเจ้าน้ำตาล
เป็นสุนัขพันธ์ไทยหลังอานเพศเมียอายุหนึ่งปีเจ้าของคือนางพัชรีฤทธิ์สอนอายุสี่สิบเอ็ดปี
เป็นพยาบาลวิชาชีพโรงพยาบาลบ้านผือ เธอเอาเรื่องราวเนี่ยมาโพสต์ใน เฟซบุ๊ก บอกว่า
เป็นทั้งพยาบาลเป็นทั้งสัตวแพทย์เย็บแผลสุนัขขอร้องเถอะนะคะ
น้องน้ำตาลแค่เห่าอย่าทำร้ายหนูเลยถ้าคนที่ทำโดนบ้างจะเจ็บไหม
เอามีดฟันหน้าหมามันก็เจ็บทรมานเป็นเหมือนคน
ถ้าอุบัติเหตุจะไม่เสียใจแต่นี่คือการกระทำของคนใจบาป
นางพัชรีเล่านะคะว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดเมื่อวานตอนเช้า
ตอนนั้นเธออยู่ในบ้านได้ยินเสียงเนี่ยนะคะ
น้องน้ำตาลตัวนี้เห่าอยู่หน้าบ้านเห่าครู่เดียว
จากนั้นจากเสียงเห่ากลายเป็นเสียงร้องเอ๋งเอ๋งเอ๋ง
เธอวิ่งเข้ามาค่ะวิ่งแล้วก็วิ่งเข้ามาในบ้านนะคะ
เธอเห็นหมาของเธออยู่ในสภาพถูกฟันปากเวอะหวะไปหมด
ก็เลยรีบวิ่งออกมาดูหน้าบ้านว่าใครเป็นคนฟัน
ไม่เจอแล้วไม่เห็นแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ
ว่าทำไมต้องทำน้ำตาลขนาดนี้ตอนนี้เธอไปแจ้งความเอาไว้แล้วค่ะ
ที่สภ.บ้านผือให้ตำรวจติดตามตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดีค่ะ
ไม่ว่าคนหรือว่าสัตว์เขาก็มีชีวิตจิตใจเหมือนกันนะฮะ